คุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็ดูการถ่ายทอดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะคะ ใช่ครับ
เราก็ตามหาจนเจอทุกงวดแหละค่ะคนที่ดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีไม่เยอะแต่เราก็เจอเราเจอเราอยากจะไปแสดงความยินดีด้วย
พาไปที่นี่กันก่อนนะคะ ใช่ค่ะ วันที่หนึ่งวันนี้นะฮะ สาม
ถูกหนึ่งห้าใช่เหรอดีใจแทบตาย ได้สองพัน โต๊ะจีนกี่โต๊ะ สิบโต๊ะ
ดีใจแทบตาย อยากถูกรางวัลที่หนึ่งทีนี้นะคะไปดูคนถูกรางวัลที่หนึ่งกันค่ะ
ไปแสดงความยินดีกับพ่อบ้านแม่บ้านเมืองแพร่นะคะถูกหนึ่งใบรับไปหกล้านนะคะ
นายธีรพงศ์และนางบุญเจือค่ะเป็นชาวบ้านหมู่ห้า
ก่อนหน้านี้นะคะเขาก็เดินไปที่ตลาดร่องฟอง
ซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าเร่ในตลาด
ตั้งใจซื้อเลขที่บ้าน๕๙
แต่ไม่มีเลขห้าเก้าตรงก็เลยซื้อเก้าห้า

แต่สุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งเลยจ้า โอ้โห
นี่ค่ะก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สภ.เมืองแพร่ค่ะ ครับ
งวดนี้สลากออกสิบเจ็ดมกราคมนะฮะเลื่อนมาจากเมื่อวานวันครู
โอ้โหวันนี้ฮะคุณครูถูกรางวัลที่หนึ่งครับทุกผู้ชมครับ
ที่เพชรชบูรณ์นะฮะคุณครูของโรงเรียนบ้านปากตกนะฮะ

ครูแสงเดือนดอนพิลาอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ

คือคุณครูแสงเดือนเนี่ยบอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ
ทำธุระในตัวเมืองเพชรชบูรณ์ก็ซื้อสลากมาใบหนึ่ง

คือบังเอิญแฟนของคุณครูเนี่ยไปทุ่งนา
แล้วได้ยินเสียงอีกามันร้อง
ร้องอะไรกล้ากล้าอะไรเนี่ยแฟนมาเล่าให้ฟัง
สงสัยจะออกเก้าห้ามั้ง

เก้าเก้าเก้าห้าเก้าห้าอย่างนี้

เนี่ยหกล้านก็เอาไปใช้หนี้

ให้พ่อให้แม่ฝากธนาคารอะไรพวกนี้นะครับ
ทีนี้นะคะหลายคนบอกว่าเวลาเจอเรื่องร้าย
สักพักหนึ่งจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นในชีวิต
นายสุรสิงห์ปานสมบูรณ์อายุห้าสิบหกปีกับภรรยาค่ะ
มีอาชีพขับรถให้กับผู้บริหารมหาวิทยาลัย
โดนรถเบนท์มาเฉียวกับรถตู้

นายสุรสิงห์บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ขับรถตู้ไปประสบอุบัติเหตุ

ก็เลยจำทะเบียนรถเบ้นคันนั้นเอาไว้ได้ครับ

เบ้นคันนั้นที่มาเฉียวชนให้โชคนะ
ได้ไปสิบสองล้านนะสองใบนะคะ

กลัวจะไม่ถูกอะสิเฉียวอย่างเดียว
แถวกรุงเทพเนี่ยมีแต่รถเมย์ใช่ไหมรถเบนท์เนี่ย
ทุกผู้ชมครับไปที่แม่ค้าขายสลากคนนี้หน่อยนะฮะ
นี่ฮะถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะสดสดร้อนร้อนวันนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับเธอโพสต์เอาไว้นะครับ
แต่ว่าคนที่เขาฮือฮากันมากก็เนื่องจากว่า
แม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลคนนี้เนี่ย
เพิ่งรำไปไม่กี่วันนี้เองนะครับสิบสามมกราคมที่ผ่านมานี่ฮะ
บนเอาไว้ว่าขอให้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
มาซื้อสลากกับเธอ ปรากฏว่ารำแก้บนไป ค่ะ
ตอนนั้นมีคนถูกจริงลูกค้าถูก
แต่งวดนี้นะฮะเธอบอกว่า เธอเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
นี่ฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อเนี่ยโชคดีนะฮะยินดีด้วยนะครับ
ทีนี้ค่ะพาไปที่จังหวัดระยองนะคะ นางกันสุดาทองแดงอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
อยู่บ้านเช่าหมู่สี่นะคะอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
กับสามีถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะครับนี่ค่ะ
ได้รับเงินหกล้านบาทก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สพปลวกแดง
ทีมข่าวก็ตามไปครับไม่เจอยังไม่เจอเพราะว่าเธอกลับบ้านไปก่อน

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าโอ้โหเธอโชคดีนะเธอซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
มีอยู่หนึ่งใบก็เป็นเลขที่ตั้งใจจะซื้อพอดี
ก็เลยซื้อกะว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็ดีใจแล้ว

เป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องกันแถวระยองวิทยาคม
แต่เขาบอกว่าจะต้องใช้หนี้ก่อนนะคะ
แล้วก็นำเป็นทุนในการดำรงชีวิตต่อค่ะ
แหมเขาก็เปิดบ้านรับเพื่อนบ้างแหละ

นางสาวรัชดาพรขอพิมายอายุสามสิบเก้านะครับ
ชาวตำบลช่อพกาอำเภอชำนินะฮะ
นี่ก็ดวงเฮงเหมือนกันครับหนึ่งใบหกล้านบาทนะครับ
ซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้ามาขายที่บริษัท
วันนี้หลังจากที่ประกาศรางวัลออกมาเนี่ย
ตรวจผลทางโทรศัพท์โอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทนะฮะ
ก็เลยโทรให้เพื่อนเนี่ยช่วยตรวจให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่ง
ถูกจริงนะครับเธอบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้

ที่เหลือก็เอาไปใช้จ่ายเอาไปใช้หนี้เอาไปทำบุญ ตอนซื้อลอตเตอรี่มันเหลืออยู่ใบเดียวเนาะใบเนี้ยค่ะเหลืออยู่ใบเดียวก็รีบรีบหยิบมาเลยเพราะว่ามันตรงกับทะเบียนรถ ใช่ค่ะตรงกับทะเบียนรถพอหยิบลอตเตอ
ก็สาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ดีใจมากมันมันเหลืออยู่ใบเดียวถ้าเหลือสองใบก็ดึงทั้งสองใบเลย ค่ะ ตื่นเต้นมากๆไม่คิดว่าตัวเองจะถูกรางวัลที่หนึ่งยังไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้โห อยากจะมีความรู้สึกอย่างนี้ บ้างเนอะ นี่
ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้ซื้อ ไม่ค่อยมีดวง ครับ
ทีนี้ค่ะที่ร้อยเอ็ดค่ะนายเฉลิมพรอายุสี่สิบปีค่ะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพโพนทองนายเฉลิมพรบอกว่าก่อนหน้านี้ขายไอศครีม
เป็นแบบเลขขายตามหมู่บ้านครับพอโควิดสิบเก้าขายไม่ได้ก็เลยมาขายลอตเตอรี่งวดนี้

ลูกของผู้หญิงคนนั้นนะคะดึงลอตเตอรี่หนึ่งใบ

พ่อค้าขายลอตเตอรี่เลยบอกงั้นเก็บไว้เองก็แล้วกัน

คิดดูสิเด็กดึงแล้วแต่แม่ไม่ซื้อ

ผู้หญิงคนนั้นเธอดูข่าวอยู่ ใช่ใช่
ไม่เป็นไรก็งวดหน้าก็ให้ลูกไปดึงให้ใหม่